มาดูข่าวเริ่มแรกก่อนแล้วกันนะอาจจะยังไม่สยองเท่านั้น
แต่ก็เป็นข่าวฆ่ากันตายนะคะคือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ปีนบ้านปีนขึ้นไปหวังจะไปข่มขืนลูกสาวบ้านนั้น

ทีนี้พอผู้หญิงเขารู้ตัวเขาก็เอะอะโวยวายแล้ววิ่งหนีออกมาจากห้องนอน
พ่อเนี่ยได้ยินเสียงแล้วคุณผู้ชมพ่อแขวนปืนไว้หัวเตียง
พอออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นลูกสาววิ่งออกมาเห็นคนร้ายวิ่งตามออกมา
คว้าลูกซองหัวเตียงเนี่ยยิงใส่คนร้ายตายคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ในห้องนอนมีศพเนี่ยค่ะนายอภิชัยเชื่อนุษย์วัยสามสิบห้าปี
นอนตะแคงจมกองเลือดอยู่ข้างเตียงมีแผลถูกยิงเข้าใต้ไหล่ขวา
และข้างลำตัวเนี่ยเป็นรูพลุนเก้ารูด้วยกัน
ซึ่งพอตรวจสอบหน้าต่างห้องนอนห้องนี้แล้วเนี่ยมันมีรอยถูกงัดแงะ
ก็คิดว่าคงย่องเข้ามาทางหน้าต่างบานนี้แหละค่ะ
สอบสวนในนัทวัยหกสิบสี่ปีเจ้าของบ้านมือยิงนี่แหละเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังหลับอยู่เลยอยู่ได้ยินเสียงลูกสาวร้องเออาเสียงดังขึ้นมา
แล้วก็วิ่งออกมาจากห้องนอนจากนั้นก็เห็นผู้ชายคนนี้วิ่งตามออกมา
สัญชาติยานพ่อนะคะคว้าปืนลูกซองสั้นที่วางไว้บนหัวนอน
ยิงเข้าไปเลยหนึ่งนัดโดนเข้าไปที่ร่างคนร้ายอย่างจัง
เสียชีวิตคาที่จากนั้นก็เลยตัดสินใจขับรถไปมอบตัวกับตำรวจค่ะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่น
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
คุณพ่อก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย